ไปต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮะมีครอบครัวหนึ่งอยู่กันสี่คนลูกสองคนพิการทั้งสองคน
แต่จู่โดนผู้ใหญ่บ้านมาขับไล่ออกจากหมู่บ้านแล้วบอกว่าถ้าเห็นกลับมานะจะเผาบ้านให้หมดเลย
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยให้ดูสภาพบ้านก่อน

เป็นเพลิงเป็นอะไรกันไปแล้วดู สีมามุงไว้อะนะ
แล้วชีวิตของสี่คนนี้ก็อยู่กันอย่างแบบ

บ้านนี้อยู่ที่ตำบลโคกว่านอำเภอระหารทราย

มีกันอยู่สี่คนแม่คือคุณภัยทูลอายุห้าสิบเจ็ดนะฮะ
นางสาววันวิสาดูเขากินดิเอาอะไรเอา พริกกับเกลือ
เกลือแล้วก็มีมะเขือมะเขือจิ้มนะฮะวันวิสาอายุสามสิบสาม
อันนี้ลูกสาวคนโตแล้วลูกสาวคนนี้พิการทางสมองกล้ามเนื้ออ่อนแรง
มีวันเฉลิมเด็กชายวันเฉลิมอายุสิบสองปีอันนี้เป็นลูกชายคนเล็ก
และมีความบกพร่องทางสมองแล้วก็มีเด็กชายสงกราน
อายุสิบปีอันนี้ลูกชายคน อีกคนหนึ่งของนางสาววันวิสานะฮะ
คือต้นเรื่องบอกแบบนี้ก่อน แม่เนี่ยนะฮะภัยทูลเนี่ยบอกว่า
เย็นของวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาครอบครัวกำลังหุงหาอาหารกินข้าวกัน
จู่ผู้ใหญ่บ้านมาเลยโกรธจัดเกรี้ยวกราดมามาบอกว่า
เก็บข้าวของออกจากหมู่บ้านไปเดี๋ยวนี้ นี่ลูกของคุณอะ
ขโมยของในหมู่บ้านแต่ลูกที่บอกว่าไปขโมยของ
เขาพิการทางสมองคุณผู้ชมแต่ผู้ใหญ่บ้านมาไล่ทุกคนออกจากหมู่บ้านไป
ทุกคนกลัวและตกใจสุดขิดผู้ใหญ่บ้านมาไล่อะ
ต้องรีบเก็บข้าวของใส่รถเข็นข้าวยังคดกินไม่ได้กินเลยอะ
อืมนะฮะพากันร้องไห้เดินไปตามถนนด้วยความที่ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรต่อสู้เขาอะนะฮะ
เดินไปไกลถึงสามกิโลตอนนั้นนะนะคนเป็นแม่บอกว่าน้ำตาไหลมาก
ทำยังไงดีให้ทุกคนไปนอนในป่าข้างทางเพราะมันก็ดึกแล้ว
ก่อนที่จะมีญาติของรองนายกอบตเนี่ยมาตามให้กลับไปที่บ้านนะครับ
ทีนี้เนี่ยหลานสาวของนางไพทูลชื่อว่านางยศบอกว่าโอ๊ย
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะใช้อำนาจเกินกว่าเหตุ
จู่จะมาไล่ออกไปได้ยังไงลูกเขาก็พิการแล้วจะให้เขาไปอยู่ที่ไหน
นะฮะแล้วยังข่มขู่ว่าถ้ากลับถ้าเกิดกลับมาแล้วจะลื้อบ้าน
จะเผาบ้านอีกมันเกินไปหรือเปล่าทำไมผู้ใหญ่บ้านมาทำแบบนั้น
นะฮะทีนี้รองนายกอบตโคกว่านคุณวันนาเองก็เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้
คนเสื้อชมพูบอกว่าได้มีการไปถามผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าสาเหตุทำไมต้องไล่ครอบครัวนี้ออกไป
อืม ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็เด็กเนี่ยลูกของครอบครัวที่ชอบไปขโมยข้าวของคนในหมู่บ้าน
แล้วในหมู่บ้านเองเนี่ยนะฮะก็เลยทำยังไงก็เลยจะขับไล่ออกไปทั้งหมด
แต่ถ้าเรื่องนี้ย้ำแบบนี้ถ้าเด็กผิดจริงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายสิ
ผู้ใหญ่บ้านคุณไม่ได้มีสิทธิ์ไปขับไล่ทั้งครอบครัวออกจากหมู่บ้านแบบนี้
เพราะทางครอบครัวเขาไม่ได้ผิด คือสมมุติถ้าเด็กขโมยก็ลงโทษเด็กคนเดียว
ถูกต้องแต่ย้ำนะว่าเด็กคนนั้นพิการทางสมองนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะสอบถามไปทางผู้ใหญ่บ้านด้วยต้องให้ความเป็นธรรม
แต่ล่าสุดยังติดต่อผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงจากปากผู้ใหญ่บ้านคนนั้น
ว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วทำไมต้องไล่เขาออกไปทั้งครอบครัวแบบนี้ ค่ะ
เดี๋ยวติดตามกันต่อ รอฟังนะคะ